สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะเรามาเกะกะกันที่รายการใหม่ป้ายแดงนะคะ ของทางไทยรัฐทีวีของเรานั่นเองนั่นก็คือรายการ จัดจ้านย่านวิภา โอ้โห จัดจ้านย่านวิภา
มาคุณผู้ชมจะพามาเกะกะฉากนะคะโอ้โห ด้านนี้พี่พาวันเปิดกล้องนักข่าวเยอะมาก ใหญ่มาก

เตรียมเพิ่มทัพเลยในวันนี้ทำงานกันมาหกเจ็ดปีก็ไม่
จัดจานยานวิภา
เกฟระหว่างรอเปลี่ยนรองเท้าขอเปลี่ยน

เป็นช่วงเกะกะ

อะ ร้องไงนะ คนนี้เขาเป็นคนร้อง เขาได้แต่ฉันไม่ได้ ไม่ใช่คนร้อง
ฉันอยากเป็นคอรัสแต่เขาไม่ให้เขาร้องอย่างนี้

สุดๆขอลองจัดจ้านนิดนึงหน่อยดิคะ

จัดจานยานวิภา

ไม่พี่แจ๊คอยากก็ตัวเองเป็นคนบอกให้ออฟทำ
รู้สึกว่าตะโกนดังมากตะโกนดังมาก
จานยานวิภา
The หลัง ให้หญิงลอง cover นางหน่อยได้ไหมคะสักท่อนหนึ่งจัดจานยานวิภา หญิงว่าออฟกับหญิงใครร้องเพราะกัน ก็ต้องให้เขาเพราะเขาเป็นแบบ ตัวแม่เรื่องแบบ evil ก็เป็นตัวพ่อตัวแม่

นี่ค่ะนี่ค่ะ
มีค่ะ มีมี ค่ะ แต่ เรื่องยาก
ได้สาม

ขออีกรอบหน่อยพี่ ขอเกะกะหน่อยพี่ จัดจานยานวิภา จัดจานยานวิภา